ถ้าเกิดว่าพูดถึงประเทศไทยในฐานะชาวต่างชาติที่เขามองเราเข้ามา
เราได้ขึ้นชื่อว่าเมื่อก่อนนะว่าเป็นสยามเมืองยิ้มยิ้มสวยงาม
แต่ว่ามันมีกรณีที่เป็นดราม่าขึ้นมา
กลับกลายว่าตอนนี้เราเป็นสยามเมืองฝืนยิ้ม

ค่ะเล่าที่มาที่ไปของเรื่องก็คือกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีน
คือเขาก็มาลงเครื่องที่ดอนเมือง
แล้วก็เตรียมที่จะขึ้นรถทัวร์นี่เลยนะคะนี่คือคลิปต้นเรื่อง
ที่จะขึ้นรถทัวร์แล้วก็มีน้องกลุ่มนี้เนี่ย

คือใส่ชุดไทยหนึ่งคนแล้วก็มีช่างภาพหนึ่งคน
ผู้หญิงคล้องพวงมาลัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน

ก็คือไม่ได้ยิ้มแบบยิ้มมาจากในใจ

แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่มันถูกแชร์ออกไปเนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า
เอ๊ะมันดูฝืนนะทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้
ชาวจีนเขาก็เลยไปทำเรื่องล้อเลียนคนไทยมา
และจะได้รับรอยยิ้มเอาไม่ได้รับรอยยิ้มแต่เป็นการฝืนยิ้ม
แล้วก็ทำมาหลายคลิปนะไม่ใช่คลิปเดียวนะ
เนี่ยดูสิ คนจีนเข้าไปทำเรื่องล้อเลียนแบบนี้เนี่ย
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือ
บริเวณลานจอดรถอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศสนามบินดอนเมือง

ปรากฏว่าวันนี้ไร้เงาทั้งช่างภาพ
แล้วก็พนักงานสาวที่แต่งชุดไทย
ที่คอยคล้องพวงมาลัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะคะ
วันนี้เธอทั้งคู่ไม่ได้มาทำงานนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อาสาท่องเที่ยว
ประจำสนามบินดอนเมืองเล่าแบบนี้บอกว่า
คือปกติเนี่ยก็จะเห็นน้องกลุ่มนี้พนักงานกลุ่มนี้เนี่ย
มาทำงานแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เช้าจะหลดเย็น

คือพนักงานที่แต่งชุดไทยคล้องพวงมาลัยหนึ่งคน

คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คล้องพวงมาลัย
แล้วจะถ่ายรูปคู่ให้เป็นที่ระลึก
ที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นรถทัวร์แล้วก็ออกไปเที่ยวในสถานที่ต่าง
แต่วันนี้ไม่เห็นเงาทั้งคู่แม้แต่คนเดียว
สำหรับคลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นอกจากการพูดคุยว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงแล้ว
เจ้าหน้าที่อาสาท่องเที่ยวที่เราไปพูดคุยด้วย
เขาก็บอกว่าคือตอนนี้ในฐานะที่ตัวเองก็เป็นหนึ่ง
คนที่ทำงานบริการมองว่าการทำงานตรงจุดนี้

ดังนั้นการแสดงออกในทุกกิริยามารยาทในขณะที่ทำงาน
ในฐานะพนักงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ควรจะแสดงออกให้ดีที่สุดยิ้มไปด้วยทำด้วยใจนะคะ
ซึ่งนอกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ใกล้
ก็เป็นพนักงานขายน้ำดื่มทำงานอยู่ตรงนั้นแหละ

เขาบอกว่าตัวเองก็เคยมีโอกาสทำงานร่วมกับน้องเนี่ยนะคะ
ที่เป็นเด็กคล้องพวงมาลัยเหมือนกันแล้วก็ได้รับการเปิดเผยข้อมูล
บอกตอนนี้เด็กทั้งสองคนนี้เด็กสาวทั้งสองคนนี้นะคะที่หน้าบึ้ง
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ถูกไล่ออกไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า วัน
เรื่องนี้เพิ่งมาเกิดเพิ่งมาแชร์ประมาณสองวันที่ผ่านมานี่เอง
เด็กทั้งสองคนนี้ถูกไล่ออกไปแล้ว
ไม่ได้รับรู้ปัญหาอะไรแต่ทิ้งปัญหาไว้
แล้วมาส่งผลกระทบกับพนักงานคนอื่น
เพราะมันกลายเป็นภาพที่ติดตา
นักท่องเที่ยวที่เขามาไปแล้วถึงขั้นทำคลิปกลับไปประเทศ
เขาก็ยังทำคลิปล้อเลียนเราเนี่ยนะคะ
เขาบอกปกติแล้วแต่ละวันจะมีพนักงานคล้องพวงมาลัยประมาณหกคู่
แต่ว่าตอนนี้ถูกกระแสเล่นงานพักงานไปแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันค่ะ
คนที่เราไปสอบถามวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็น่าสงสารน้องนะ

ก็จะมีรายได้สักประมาณวันละ สามถึงสี่ร้อย บาท
แต่ถ้าเกิดว่าโดนสั่งพักงานแบบนี้แน่นอนว่าเขาขาดรายได้
เขาก็ไม่มีเงินมาจุนเจือครอบครัว